วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบห้าเข้าไปแล้วคุณผู้ชมฮะ

เปิดภาพมาเห็นแต่ก้านทูบคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

เลขอะไรอะ ผิวมือไม่ใช่

เกิดมาแล้วลักษณะมันเหมือนมีงวงช้างด้วย
ชาวบ้านคุยป้อมหมู่สามตะบนคุยบ้านโอ่ง
ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับก็ไปเลยไปบ้านของพี่สมบูรณ์
อายุเจ็ดสิบปีบ้านเลขที่สิบเอ็ดบ้านเลขที่สิบเอ็ดนะ
ก็เจอลูกหมูประหลาดตัวนี้ไม่เหมือนหมูตัวอื่นๆครับ
จมูกยาวใบหูก็คล้ายๆช้างเลยเนี่ยเนี่ยมันมีแบบนี้เหมือนงวงหรือเปล่า
เชื่อกันว่ามาให้โชคครับก็เลยเอาทูปเสียงทายไปปักบนตัวหมู
แต่ว่าต้องบอกก่อนหมูมันตายแล้วนะคุณผู้ชมอายุมันสั้นเหลือเกิน
พอดูทูปเสียงทายก็น่าจะสี่หกหนึ่งครับแต่ในตัวลูกหมู
ไปดูตรงตัวลูกหมูเขาเห็นเป็นห้าเห็นหกแล้วก็เห็นแปดเนี่ย
ตามลำตัวของลูกหมูมัน ยังไม่หมดเท่านั้น เอาตลับเมตรไปวัดความยาวลูกหมูครับได้ สามสิบห้าเซนติเมตร อ๋ออ๋อเหรอ
แล้วก็ลำลำตัวเนี่ยกว้างเก้าเซนติเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
มันออกมาเมื่อไหร่ล่ะถือกำเนิดลืมตาดูโลกตอนแปดโมงเช้าครับวันที่สิบสามมิถุนายน
ลูกหมูเนี่ยสิบสามตัวตัวผู้สิบเอ็ดตัวเมียสองครับ
นาทีที่มันหายใจบนโลกใบนี้สามสิบนาที กลับดาวหมูเลยฮะ โอ้

อย่างนั้นน้ำแข็งพี่เอาโชคเอาลาบมาให้ดู

ดูไว้นะไม่ใช่ไม่ใช่ข่าวต่อไป

เป็นคังคกลอกคาบน้ำแข็ง

น้ำแข็ง นู่น ดูตาม

โอ๊ย เอาบ้านเลขที่เท่าไหร่ว่ามา
บ้านเลขที่สองศูนย์เก้าหมู่สี่ตะบนหนองต่าง
อำเภอย่านลีกะบินบุรีปลาจีนบุรี

ก็มักจะเรียกคางคกตัวนี้ติดปากว่า

ตามชื่อของตัวละครนิทานพื้นบ้านนะนะคุณผู้ชมนะ
นายธนทรมิ่งพาทรัพย์นะครับ

นี่แหละครับเขาเอามาอะไรนะขอโชคลาภ

เขาฝันฝันเห็นกบนะไม่ใช่คังคก
ฝันเห็นกบสีทองเข้ามาอยู่ที่บ้าน
แต่เมื่อวานมาเจอคังคกสีทองนะครับ
มันเข้ามาลอกคราบนะครับ
ลอกคราบเขาก็รู้สึกแปลกใจ

จึงขอพิธีขอเลขตามความเชื่อดอม

ปรากฏว่าเขาเห็นตัวเลขครับคุณผู้ชม

ว่ามันเห็นเป็นเลขอะไรเพราะแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกัน
ดูน้ำแข็งมันพองอะ

ท้องมันพองอะเหมือนแขนน้ำแข็งเลย

มือมันก่ายอย่างนี้แล้วขามันก่ายอย่างนี้แล้ว
ไม่เอาแล้ว เออ เออ

ดูต่อไปค่ะของน้ำแข็งก็มีเลขเหมือนกันคุณผู้ชม

ดูล้วงหายก่อนค่ะ

จะต้องล้วงไหใช่ไหมประเพณีของพี่นุ้ยต้องล้วงไหใช่ไหมคะ อันนี้เหรอลูกเหรออ่าล้วงไหกันหน่อยนะโอ๊ยกระเด็นเลยเอาอันนั้นเลยให้อันนั้นเลย เด็กอะ อ่า อะไรอะ อะไรลูก กระเด็นเลย อุ้ย ศูนย์หกเก้า เลขเดียวกับเราเลยอะ
ของคณะ

เหมือนกับเขย่าแล้วก็เด้งออกมาแบบนี้ค่ะ
แต่แกเขย่าเก่งนะออกมาทีละลูก

นี่งานรำลึกถึงการจักรไปของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
แล้วพี่ฮายเนี่ยก็เขย่าหาย
หน้าหุ่นแม่พึ่งหุ่นที่สิบสามวัดทัพกระดานที่สุพรรณนะคะ

ส่วนพี่มนต์สิทธิ์ล่ะพี่มนต์สิทธิ์ก็ไปร่วมงานนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ไปขอโชคเหมือนกันก็ได้เลขมา
พี่มนต์สิทธิ์ได้เลขอะไรไม่เหมือนพี่ฮายนะ
พี่มนต์สิทธิ์ได้เป็นเลขอะไรสามศูนย์แปดค่ะคุณผู้ชม
ญาตนะครับ เสี่ยงโชคก่อน
อุ้ย สาม เฮ้ย สาธุเดี๋ยว เลขอะไร อ่าสามเลย ตรง
จับอีก ต้องกำหุ่นสิบสามนะนี่เป็นหุ่นแม่ผึ้ง สาม จับอีกปุ๊บ
นย์ สามศูนย์เอาอีกเอาอีก

สามตัวสามตัวนะฮะ ไอ้เอาสามตัว
ตอนนี้ก็มาไหว้หุ่นแม่พุ่มพวงนะฮะ
อุ้ย สามศูนย์แปด
เป็นไงล่ะ สามศูนย์แปด ของพี่มนต์หรือจะเอา ศูนย์หกเก้า ของพี่ฮายแล้วแต่เลยค่ะ
อืม แล้วทีนี้ใครที่งวดที่แล้วเนี่ยได้กันโดนกัน
อย่างคนนี้รางวัลที่หนึ่งนะรับทรัพย์ไปสิบสองล้านสองใบ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็รับไปสิบสองล้าน งวดหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
พระเอกลิเกเงินล้านนะบอกว่ารู้สึกดีใจกับเจ้าภาพนะดีใจกับพี่กังวลเนี่ยที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคุยไปคุยมาก็ทราบว่าอ้าวนี่เป็นญาติใกล้ตัวกันด้วย อ้าวเหรอ
เจ้าภาพว่าจ้างให้สอนรามน้ำเพชรมาแสดงแก้บนท้าวเวสเป็นเวลาสามคืนครับตั้งแต่สิบสี่มิถุนา
มาจนถึงสิบหกมิถุนาก็คือคืนพรุ่งนี้ยังมีอีกนะ
บอกอีกว่าที่ผ่านมามีคนดวงเฮงที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยมาว่าจ้างให้เล่นแก้บนเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็อยากให้บรรดาคนดวงเห็งถูกลอตเตอรี่กันทุกงวดเลย
จะได้มาว่าจ้างสอนรามน้ำเพชรกันต่อนะครับ แม่กังวล
แม่กังวลไม่ต้องไม่ต้องกังวลแล้วนะนี่ลูกเบิร์ตนะ
โอ้โหเนี่ยครับเดี๋ยวเบิร์ตไปเยี่ยมเดี๋ยวเบิร์ตไปเยี่ยมถามเขาด้วย
แม่กังวลคล้ายมุรีอายุเจ็ดสิบหกดอมเรียกพี่เรียกแม่
แม่ครับเบิร์ตครับเศรษฐีคนใหม่ชาวนครสวรรค์ฮะ
เจ้าของเงิน สิบสอง ล้านบาทนะครับแล้วเอาเงินก้อนนี้แบ่งให้ลูก
ครับลูกสี่คนและลูกสะพ้ายคนหนึ่งคนละล้าน

จากนั้นก็เอาเงินที่เหลือนะครับไปเหมาซื้อห้องแถวเลย
ที่เคยอยู่นะแล้วก็ซื้อที่ดินด้วย
เตรียมจะสร้างบ้านหลังใหม่คุณผู้ชมฮะ
ยังยังไม่พอยังไม่พอ
แม่ไปซื้อรถกระบะอีกรถจักรยานยนต์อีกอย่างละคันนะครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงยังมีเงินรางวัลอยู่อีกหลายล้านบาท
แต่ขอบอกนะว่านะฮะแต่ขอไม่บอกว่าเหลือเท่าไหร่
นะครับแต่สิ่งที่นะครับทำเสมอมาคือแม่จะทำต่อไป
ก็คือการช่วยงานที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรมนะครับ

ก่อนหน้านี้เธอก็คุกคลีกับการกินข้าว ก้นบาทของพระนะครับ
เกือบทุกวันส่วนการว่าจ้างลิเกสอนรามน้ำเพชรมาแสดงแก้บน
เพื่อให้ชาวบ้านได้ดูแบบฟรีถึงสามคืนเนี่ย
คุณแม่กังวลบอกว่านะครับคือจ่ายค่าจ้างไปคืนละ

เท่าไหร่ โอ้ แสนแปด แสนแปด
แล้วก็ยังบริจาคเงินไปค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดอีกสามแสนห้า
และยังบอกอีกว่าได้จุดประทัดเสี่ยงทายขอเลขด้วย
ซึ่งล่าสุดนะครับได้เลขมาใหม่อีกแล้ว
ใครจะเอาไปต่อยอดแม่เดี๋ยวเบิร์ตนี่แหละจะไปต่อยอด

หกเก้าหนึ่งกับห้าแปดครับน้ำแข็งได้เตือนด้วย
ค่ะ อ่า หกเก้าหนึ่งกับห้าแปดนะ อ่า
ต่อกันเลยค่ะพาไป ศาลเจ้าแม่สุนันทาหน่อย ครับ
เอ๊ะเขาบอกว่ามันมีจังหวะนี้จะให้ดูป้าดม
หรือว่าเจ๊ดมอาการแปลกนะคะ

ไปถึงอ่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาไปถึงชาวบ้านเขาไปถึง
เขาก็ต้องมีการไปจุดทูปไปที่ศาลใช่ไหม

จุดทูปบอกกล่าวขอขมาแล้ว

นี่ค่ะนางสุมาลีสวดประโคน
หรือว่าเจ๊ดมอายุห้าสิบหกปีเนี่ย

หายใจเข้าแล้วไหล่ยกแล้ว

อาการนะคนที่เขาเห็นบอกว่านี่เจ๊ดมโดนแฝงร่างนี่
มันไม่ใช่ควันทูบเข้าตาหรอกที่น้ำตาไหลแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีการพึ่มพำพึ่มพำอะไรอยู่คนเดียว

ไม่ไม่เอาเลขก่อนเอาเลขก่อน ครับครับ

เลขห้ากับเลขยี่สิบหกนะคะ
แล้วก็เอามือถือมาถ่ายรูปกัน
หลังจากนั้นก็เอาไปจินตนาการกันต่อ
แต่อาการเจ๊ดมตอนนี้ปกติแล้วใช่ไหมคะอันนี้อันนี้ที่ไปถ่ายรูปเปลือกไม้
ไปดูซิว่าที่ต้นตะเคียนเห็นเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ
นั่นด่างเหรอหรือว่าอะไรอะหรือแป้งโรย
ไม่รู้ว่าเป็นรอยแป้งอันเก่าหรือว่ามันเป็นลายไม้หรือยังไง
ครับ ส่วนพี่น้ำระพีพัฒน์ครับเขาออกรถตู้คันใหม่อะ ค่ะ
ป้ายแดงด้วยโอ้โหนี่ฮะออกที่บ้านเขาที่จังหวัดนครนายกนี่รถรถตู้มาส่งถึงบ้านเลย
แฟนคลับก็มาแสดงความยินดีกับครอบครัวของพี่น้ำครับ
สิ่งที่สะดุดตาแน่นอนล่ะทะเบียนสิทะเบียนรถป้ายแดงนั่นเอง
จะเห็นไหมใกล้ๆเห็นไหม คันซ้ายคันขวาเนี่ยคันเก่า
คันเดิมของที่เขามีอยู่แล้วนะส่วนคันกลางเนี่ยนี่
เก้าหกเก้าห้าครับเดี๋ยวรอลุ้นกันเย็นพรุ่งนี้
ครับ และที่ลืมไม่ได้ครับปิดท้ายด้วยเลขมหาทักษะของหมอไก่
พอพาทินีแห่งไทยรัฐทีวี ดูกันครับว่าแต่ละทิศมีเลขอะไรบ้าง
จะได้เอาไปรวมกันผสมกันตามนี้เลยนะครับ